วันก่อนนี้นะคะหลังจากที่วิกน้อยศรีเขาประกาศนักแสดงนำซีรีส์รีเมค
โดยได้วางตัวละครหลักนะคะสามคนก็คือพี่แอนทองประสมคุณผู้ชม
รับบทจีซอนอูเมียหลวงค่ะ
ส่วนนุ่มอนันดารับบทอีแทโอสามีนั่นเอง
และบทเมียน้อยก็คือดาคยองรับบทโดยแพทริเซียกูธ
เป็นยังไงบ้าง ใช่ มาได้ดีนะ
ซึ่งล่าสุดนี่หนึ่งในนักแสดงนำอย่างอนันดานะคะ
เขาออกมาคอนเฟิร์มว่าได้เล่นซีรีส์เรื่องนี้จริง
แล้วก็ได้มีการติดต่อมานานแล้วด้วยนะ
โดยอนันดาเนี่ยก็ไปดูเวอร์ชั่นต้นฉบับจากอังกฤษ

แล้วก็ยังโทรไปหาพี่แอนว่าโอ้โหพี่แอน

แต่ว่าเกาหลีเขาเอาไปสร้างจนโด่งดังเป็นผู้แตก
อังกฤษทั้งเกาหลีส่วนของบ้านเราเมื่อปีหกสามไงมาจากเกาหลีไง

ใช่ค่ะส่วนงานนี้หนุ่มอนันดานะคะจะงัดพลังความเป็นสามีจอมเจ้าเล่
และสุดเจ้าชู้มาใช้ในละครเรื่องนี้ได้หรือเปล่า
แล้วกับแพทริเซียกูธได้มีการพูดคุยกันแล้วหรือยัง
รวมไปถึงกับหวานใจนัทนิชาเขาจะหึงไหมมาเล่นอะไรแบบนี้นะคะคุณผู้ชม
เราไปฟังคำตอบทั้งหมดนี้พร้อมกันเลยค่ะ
จริงก็เป็นเรื่องที่เราคุยกันมาพักใหญ่แล้ว
แล้วก็รวมทั้งคุยกับพี่แอนเองว่าแบบ
เราอยากร่วมงานสักเรื่องหนึ่ง
หลายหลายครั้งอะฮะไม่รู้ว่าเขาอาจจะเห็นว่าแบบ
หาพระเอกที่เร็วไม่พอมั้งเร็วไม่พอมั้งเลย

เราเจ้าชู้ไหมคะเราเล่นได้เหรอคะ
เออลืมไปแล้วเนี่ยทำไม่เป็นแล้วเนี่ยทุกวันนี้
เขาก็สนิทกับแพทด้วย เขาก็เลยแบบมันไม่หึงใครสักคน
เต็มที่ โอเคสบายใจ จัดเต็มเลย
ว้าวต้องรอดูนะเวอร์ชันนี้ก็ปังเหมือนกันแหละ
ฉันดูจากรายชื่อนักแสดงแล้ว แต่มันก็มีหลายกระแสนะในการวิพากษ์วิจารณ์ว่า
คนนั้นเหมาะกับบทนี้มากกว่าหรือเปล่าคนนั้นเหมาะกับอย่างนี้มากกว่าหรือเปล่านะคะ
อย่างในส่วนของบทเมียน้อยน้องแพทิเซียเนี่ยจะมีคนวิพากษ์วิจารณ์ค่อนข้างเยอะ
แต่คุณผู้ชมต้องเข้าใจว่าละครเรื่องนี้นะคะบทเมียน้อยเนี่ยไม่ใช่แบบวีดไว้สายตบนะ
เขาเป็นลุคคุณหนูผู้ดีไฮโซแต่ดันมาเป็นเมียน้อยคนอื่น
ในโซเชียลเขาก็พูดกันว่าเอ๊ะบทเมียน้อยจริงน้องใบเฟิร์นได้หรือเปล่าอะไรแบบนี้
แต่ว่าจริงในส่วนของบทพระเอกหลายคนก็ถามมาเยอะว่าทำไมพี่เคนไม่เล่น
คือพี่เคนเนี่ยแกเคยบอกแล้วว่าแกทำละครของแกอยู่ไงซุปตาสองห้าห้าศูนย์เนี่ยค่ะ
ก็เลยไม่ว่างนะคะก็เลยเป็นอนันดาแต่เราว่าก็โอเคนะ
เราว่าได้อยู่เอาเป็นว่าก็รอพิสูจน์บทบาทถือว่าเป็นงานหินงานสำคัญของทั้งสามท่าน